กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับกับเกมต่อชีวิตนะครับและวินาทีนี้เป็นวินาทีที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าเราจะได้รู้คำตอบที่ครอบครัวของพี่จ๋าได้ตอบคำถามเอาไว้ว่าเขาจะตอบได้ทั้งหมดสี่ข้อหรือไม่นะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ หนึ่งพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ผมจะขอเลือกเฉลยคำตอบจากเรื่องเพลงเป็นข้อแรกครับ
ซึ่งคำถามมีอยู่ว่า
ทุ่งกระโจมทองในเนื้อเพลงสาวเพชรบุรี อยู่ที่จังหวัดอะไร
จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
น้องบัวได้เลือกตอบ

สมุทรสาคร
แล้วจังหวัดสมุทรสาครที่น้องบัวเลือกตอบนั้นเป็นคำตอบที่

ถูกต้องครับ
หนูต้องขอบคุณพี่บัวนะลูก

เรามีเงินทุนไปต่อชีวิตถึง หนึ่งพัน บาท
ผมจะขอเลือกเฉลย คำตอบในเรื่อง อำเภอเล่าขวัญครับ

ถามมีอยู่ว่า ข้อใดไม่ได้
อยู่ในคำขวัญประจำอำ
อเหล่าขวัญ ข้อสองครับ
ตะนาวศรี ซึ่งตัวเลือกที่คุณพ่

นะครับนั่นคือตัวเลือกที่สองตอบว่า ตะนาวศรี

ถูกหรือไม่ ถูกหรือไม่ถูก ตะนาวศรีเป็น

ที่ ถูกต้อง
แม่จ๋า

ยากลำบากไหม ลำบากลำบากสุด
เคยจับเงินหมื่นเงินหมื่นเนี่ยบ่อยไหม?

ไม่ จับด้วยเงินพัน

เข้ามาใกล้หลักล้านแล้วนะครับ

จะได้เงินไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ข้อนี้ได้แก่เรื่อง ใบมะกรูด ไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจใบมะกรูด ซึ่งใบมะกรูดนี้นะฮะ
เป็นคำถามที่คุณแม่จ๋านะครับได้เลือกตอบเอาไว้

ใบมะกรูดถุงไหน หนัก หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม

พี่จ๋าเลือกตอบถุงที่หนึ่งนะครับ
เพราะฉะนั้นเรามาลุ้นคำตอบกันเลยนะครับ

ถุงที่หนึ่งที่พี่จ๋าเลือกเอาไว้ว่า
น้ำหนักในถุงนี้นะฮะ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม
เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าคำตอบในข้อนี้
จะถูกหรือไม่ถูกนะครับ
แต่ขอภาวนาว่าขอให้ถูกนะครับ
จะได้เงินทุนไปต่อชีวิตถึงหนึ่งแสนบาทนะครับ

ถูก

หลอก

เดี๋ยวเรามาดูเฉลยพร้อมกันนะครับ

คำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คือถุงที่สามนะครับน้ำหนัก หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมนะครับ
รู้สึกยังไงครับเมื่อสักครู่นี้ได้ยินเสียงพรึ่มพำจากแม่แม่บอกว่าอะไรนะฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับไปจะไปตัด ตัดตัดใบมะกรูด
แม่จ๋าบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับไปถึงบ้านนะจะตัดใบมะกรูดให้โกรนเลยครับ ข้

ครอบครัวของคุณพี่จ๋านั้นจะได้ทุนไปต่อชีวิตถึงหนึ่งแสนบาทหรือไม่นะครับ

คำถามในข้อนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่อง เหลนยายมีนะครับ
คำถามมีอยู่ว่า เด็กคนไหนเกิดวันที่

เด็กคนไหนที่เกิดวันที่

และสี่น้องกัจจัง
ซึ่งน้องเฟิร์นนั้นได้เลือกคำตอบก็คือ
น้องกัจจังนะครับ

ถูก
น้องกัจจังเกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดเป็นคำตอบที่
ถูก

แต่จริงแล้วเนี่ยนะครับคำตอบที่ถูกต้องนั้นก็คือ

แกรนคนไหนลูกยกมือ
วันที่ยี่สิบเอ็ด คือวันเกิดของหนูนะลูก
แล้วก็น้องกัจจังที่น้องเฟิร์นเลือกนี่
เกิดวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม

เราเอาข้อมูลของเด็กนี้นะครับ

ถึงแม้ว่าครอบครัวของคุณแม่จ๋านะครับ
จะไม่สามารถคว้าเงินรางวัลสูงสุดของรายการเราไปได้

เพราะว่าก็ยังได้เงินทุนไปต่อชีวิตถึง หนึ่งหมื่น บาท
วันนี้ขอกราบขอบคุณครอบครัวของคุณแม่จ๋ามากครับ

ขอบคุณเด็กทุกคนด้วยนะลูกนะ
คุณผู้ชมครับและในวันนี้นะครับก็เป็นครอบครัวของคุณพี่จ๋า

ถ้าเผื่อว่าครอบครัวของท่านประสบกับวิกฤตแบบนี้
ขอให้ทางรายการเราได้เป็นโอกาสที่ได้ช่วยเหลือครอบครัวของคุณผู้ชม

หรือถ้าเห็นว่าครอบครัวหนึ่งครอบครัวใดที่เขากำลังประสบวิกฤตอยู่

ช่วยติดต่อเรามาที่เพจของรายการเกมต่อชีวิตนะครับ
เดี๋ยวทางรายการของเราจะติดต่อกลับไปครับ
ถ้าท่านมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสช่วยเหลือครอบครัวของท่านให้รอดจากวิกฤต
พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต

ได้เงินก้อนนี้ก็ไปค่ะ

เพราะว่าเงินหมื่นเนี่ยกว่าจะได้นะในชีวิตนี้ไม่เคยได้จับ
ได้เงินก้อนนี้ไปก็จะไปทำทุนค่ายไก่มุ่นต่อชีวิตนะคะ
แล้วก็ดีใจด้วยที่ได้มารายการนี้ค่ะ